เมื่อช้างศึกพร้อมพังงานแข่งโชว์ skill

ดวลเดือดยอดทีมจากโซนเอเชีย
คืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไป